ส่วนอันนี้เป็นเหตุจมน้ำเหมือนกันแต่คงไม่ต้องล่าหาความจริงนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น
หลักฐานคาตัวคุณตาเลยนะคะคุณตาวัยแปดสิบแปดปีออกหาปลาในสระน้ำอะค่ะ
แล้วก็จมน้ำกลายเป็นศพแต่ที่บอกว่าหลักฐานมันคาตัวเพราะว่า
มีเชือกอุปกรณ์ดักปลาพันอยู่รอบตัว สามถึงสี่ รอบอะค่ะ
ตำรวจสพพนมสารคามและแพทย์เวรโรงพยาบาลพนมสารคาม
ก็ตรวจสอบร่างผู้เสียชีวิตนะคะคุณตาประมวลริยกุลค่ะ
ก็จมอยู่ที่สระน้ำริมท้องนาในอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรา
ตรงนี้เนี่ยเป็นสระน้ำกว้างสี่เมตรยาวยี่สิบเมตรลึกสองเมตรนะคะ
โดยรอบเนี่ยมีต้นย่าแล้วก็วัชพืชขึ้นปกคลุมหนาทึบพอสมควร
ด้านบนริมสระเจอรองเท้าคู่หนึ่งถอดเอาไว้ก็น่าจะเป็นรองเท้าของคุณตานี่แหละ
กู้ภัยก็ลงงมร่างของคุณตาขึ้นมาไว้ที่ริมสระน้ำ
ลักษณะคือคุณตาไม่ได้สวมเสื้อนะคะแต่ว่าใส่กางเกงขาสั้น
ใกล้กันมีอุปกรณ์ดักปลาที่ชาวบ้านเรียกว่าไอ้โง่อะค่ะ
แล้วก็มีเชือกอุปกรณ์ดักปลาพันแน่นอยู่รอบตัวคุณตาประมาณ สามถึงสี่ รอบได้
นางพนิษนาฏนะคะลูกสาวของคุณตาเล่าบอกว่า
พ่อชอบออกหาปลาในสระน้ำหลังบ้านเป็นประจำ
วันเกิดเหตุพ่อก็ออกไปหาปลานี่แหละแต่เห็นหายไปนานไม่กลับบ้านสักทีก็เลยออกไปตามหา
หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอจนโทรให้กู้ภัยช่วยตามหาค่ะ
ปรากฏว่าคนเจอคือหลานชายนะคะเจอรองเท้าของตาถอดทิ้งไว้ริมสระน้ำ
ก็เลยขอกำลังกู้ภัยช่วยกันลงไปงมค้นหา
ก็กลายเป็นว่าพ่อเนี่ยจมน้ำจริงแล้วมีเชือกไอ้โง่พันติดตัวแน่นเลยค่ะ
เมืองต้นตำรวจสภพนมสารคามก็เก็บหลักฐานตรงจุดเกิดเหตุ
แล้วก็จะเรียกผู้เกี่ยวข้องมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
หาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไป
ส่วนผู้เสียชีวิตเนี่ยก็มอบร่างให้กับญาติไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้วค่ะ